เช้าแบบนี้ปัญหาหลักเลยก็คือการตื่นนอน

โดยเฉพาะใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานต่างเนี่ย
กว่าจะปลุกไปโรงเรียนได้แต่ละทีเนี่ยยากลำบาก

เดี๋ยวไปดูซิว่าบ้านนี้เขาจะมีวิธีการปลุกลูกปลุกหลาน

ทุบเทิงเขิงพุ่น ทุบเทิงเขิงพุ่น เจสี งามคักหลาย เอ่อไม่ต้องขึ้นไปตะโกนเรียกแล้วนะคะไม่ต้องไปเคาะประตูแล้ว
ใช่ ส่งสัญญาณตืดตืด ใช้สัญญาณ เป็นการปลุกแบบใช้สัญญาณแบบไร้สาย
มันเวลาคุณนอนอยู่คุณจะได้ยินเสียงตุ้ม
คุณจะไม่สามารถนอนเฉยได้คุณจะต้องตื่น
ตื่นก็ตื่นตื่นแล้วตื่นแล้วถ้าเคาะขนาดนี้ไม่ตื่น
ก็คือเอาไม้เนี่ยขึ้นไปตีเลยดีกว่าเพราะมันรำคาญอะ
ถ้าเป็นสมัยผมเรียนนะตอนมัธยมแบบนี้เอาผมไม่อยู่อะ

พ่อใช้ถีบเอาเลย ต้องถึงเนื้อถึงตัวเลย
คิดว่ามือ มือไม่ตื่น จริง
มือก็ยังไม่ เบาไป เบาไป
ค่ะคือโตมาได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ
โตมาด้วยลำแข้ง อย่างนี้นี่ ถึงว่าสุดยอด

เล่าให้ฟังจะได้ไม่ต้องทำตาม